คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่โอ้โหแตกตื่นกันทั้งตลาดเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นตลาดนัดที่คลองถม
แต่ไม่ใช่คลองถมกรุงเทพนะนางรองบุรีรำ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมลมพายุหมุนเนี่ยมันพัดมา
แล้วลมแรงมากเลยค่ะพัดเอาเต็นต์เนี่ยลอยปลิวไปเลย

พยายามยึดเกาะกอดเสาเต็นต์ไว้ไม่ให้มันปลิว

โอ้ย มาแบบไหนวะน่ะ
นี่แหละครับชาวบ้านตกอกตกใจ
บอกโอ้โหเป็นพายุหมุนเหมือนทอนาโด

ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ
เต็นต์สีส้มเนี่ยค่ะมันปลิวลอยขึ้นไปบนฟ้าเลย
ก็โพสต์คลิปภาพแล้วก็บอกว่า
สดสดร้อนร้อนจากคลองถมนางรองพังยับ
เป็นนาทีที่พายุหมุนลมแรงค่ะ
มันพัดผ่านในที่โล่งตรงนี้อยู่ที่ตลาดนัด
แล้วดูสิพ่อค้าแม่ค้าเขากำลังจะตั้งโต๊ะจะขายของนะ

ต้องรีบเก็บข้าวของกันอลละหมานเลย
เจ้าของร้านก็ช่วยกันยึดเสาเต็นต์คนละต้น

ส้มที่คุณผู้ชมเห็นถูกลมมันพัดลอยขึ้นฟ้าไปเลย

พายุหมุนมันก็สลายตัวไป
คือชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้า

ที่ตลาดคลองถมนางกรองแห่งนี้
แล้วก็โชคยังดีที่มันเกิดขึ้นไม่นาน
และร้านค้าต่างก็ยังตั้งกันไม่มาก
แล้วก็เบื้องต้นไม่มีใครเป็นอะไร
ใช่แล้วก็เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นคอมเมนต์ไหม
ที่มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่าลมหัวกุด
อันนั้นนะคะเป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
ก็ลมหัวกุดมันเป็นลมหมุน
จะเกิดในวันที่อากาศร้อนจัดแล้วลมนิ่งแดดแรง

มีอุณหภูมิตรงนั้นร้อนเร็วกว่าจุดอื่น
อากาศตรงนั้นนะคะมันจะยกตัวเร็วกว่าอากาศรอบด้าน
ก็เลยจะทำให้เกิดการหมุนรอบตัวเอง

แล้วก็ดูดเอาฝุ่นต่างหมุนลอยไปด้วย
จนอากาศในศูนย์กลางลมกับรอบข้างเนี่ย
มันไม่แตกต่างกันด้านอุณหภูมิ
คือพออุณหภูมิมันไม่ได้ต่างกันโดดแล้วเนี่ยนะคะ
ลมพวกนี้มันก็จะค่อยสลายตัวไปนั่นเองนะคะ
ช่วงนี้ต้องระวังนะพายุต่างลมกระโชกแรง
คุณผู้ชมบอกพยาวร้อนมากมีที่ไหนอีกไหมฮะที่บอกร้อน
ที่คลองศาลบอกว่ามืดมาแล้วแล้วก็มีลมด้วยนะคะ